คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ไม่น่าเชื่อแต่ถึงขั้นทำให้มีคนเสียชีวิตเลยอะค่ะ
เครื่องตัดย่าค่ะเครื่องตัดย่าระเบิดแล้วก็ไหม้ตามตัวค่ะ
เขาก็วิ่งพยายามจะดับไฟไปล้มลงกลายเป็นไฟไหม้บ้าน

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานค่ะบ้านอยู่ในสวนยางท้ายหมู่บ้านนิคมทหารผ่านศึกที่จังหวัดมุกดาหาร
พบศพนายวิชัยอิทธิจันทร์อายุหกสิบแปดเสียชีวิตอยู่ในห้องนอน
หงายใส่กางเกงขาสั้นใส่เสื้อกล้ามสีดำถูกไฟไหม้ที่แขนสองข้าง

ตำรวจอายัดศพไว้เพื่อนำไปผ่าพิสูจน์หาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงค่ะ
คุณผู้ชมคะจากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ย
บาดแผลของผู้เสียชีวิตน่าจะเกิดจากแรงระเบิดของเครื่องตัดย่า
เพราะด้านนอกของห้องนอนนะคะเครื่องตัดย่ามีรอยไหม้
ผิวหนังบางส่วนติดอยู่กับสายสะพายเครื่องตัดย่าด้วย
มีรอยเลือดด้วยค่ะ
คาดว่าเครื่องตัดย่าระเบิดแล้วไฟคงไหม้ตามตัวตามแขนของนายวิชัยอะนะคะ
นายวิชัยก็คงวิ่งไปหาอุปกรณ์ดับไฟวิ่งเข้าไปในห้องนอนแล้วล้ม

ล่าสุดวันนี้เนี่ยเราส่งคุณธนกรทองคำนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปค่ะ
ยังมีกองเลือดอยู่ที่ห้องนอนที่วงกบประตู
เครื่องตัดย่าผ้าห่มมีร่องรอยถูกไฟลุกไหม้จริงนะคะ
แล้วก็ไปเจอถุงยาที่ผู้เสียชีวิตกินเป็นประจำ

สิ่งของต่างในบ้านยังถูกจัดเรียงอยู่ค่ะ
ไม่มีร่องรอยการรื้อค้นอะไร
ก็ไม่มีร่องรอยการต่อสู้อะไรด้วย
ดังนั้นก็คาดว่าสาเหตุมันก็คือเนี่ยแหละ
เครื่องตัดย่าระเบิดแล้วเกิดไฟไหม้
นายรัฐภูมิอายุสี่สิบสามปีอดีตลูกเขยของผู้เสียชีวิตบอกว่า

เพราะว่าผู้เสียชีวิตเขามีโรคประจำตัวคือเป็นโรคซึมเศร้า

ลูกเมียของผู้เสียชีวิตเนี่ยก็ไม่อยู่แล้ว
เสียชีวิตกันไปหมดแล้วเขาอยู่คนเดียว
ก็เลยได้รับการประสานจากผู้ใหญ่บ้านให้มาช่วยดูแล

ขออยู่ที่นี่นะขออยู่บ้านสวนยางพาราตรงเนี้ย

นายรัฐภูมิคนที่ดูแลนะคะก็บอกว่า
ตัวเองก็มากรีดยางเช้าเย็นก่อนเกิดเหตุก็มา

ปรากฏว่ามาพบว่าเสียชีวิตไปแล้ว
ก็เลยรีบแจ้งผู้ใหญ่บ้านและประสานตำรวจ
ให้มาตรวจสอบค่ะ

มันจะอยู่อยู่ใต้เตียงนะ อันนี้ฝาอันนี้มันกับผมมาปุ๊บ กระเปก
กับพาเมียมาเบิ่ง ก็มาสองคนกับเมียนะ
ก็มาชงกเบิ่งแล้วก็กลับไป บอก ผู้ใหญ่บ้านครับ
นายธีรชัยอายุสี่สิบปีผู้ใหญ่บ้านค่ะ
บอกว่าเดิมทีเนี่ยนะคะผู้เสียชีวิตเป็นคนจังหวัดอุดรธานี
เคยเป็นทหารผ่านศึกเข้ามาอยู่ที่นี่ตั้งแต่ปีสองพัน
พาครอบครัวมาอยู่ในพื้นที่ที่จัดสรรให้กับทางทหารผ่านศึกนะคะ
เมื่อปีที่แล้วผู้เสียชีวิตย้ายเข้าไปอยู่ในสวนยางพารา
แล้วก็เนี่ยแหละค่ะเกิดเหตุสลด
ผู้เสียชีวิตไม่มีศัตรูที่ไหนไม่ได้ทะเลาะอะไรกับใครจริง
เท่าที่ผู้ใหญ่บ้านดูแลอยู่นะคะ
แล้วก็เท่าที่ไปตรวจสอบพร้อมกับเจ้าหน้าที่ก็เนี่ยแหละ
คงจะถูกไฟไหม้แล้วดูสภาพของเครื่องตัดย่า
มันมีร่องรอยถูกไฟไหม้จริง
บาดแผลที่ไทยทอยของผู้เสียชีวิต
น่าจะเกิดจากการที่ถูกไฟไหม้แล้วล้มแล้วไปกระแทกอะค่ะ
นี่นะคะร่องรอยที่อยู่ในบ้านลองฟังเสียงผู้ใหญ่บ้านดูค่ะ
มีครับเพราะว่าแกจะเป็นคนที่ธรรมธรโมแล้วก็อีกอย่างแกเป็นคนที่มีโรคประจำตัว คือจะเป็นโรคจิตเวชต้องต้องทานยาประจำผมไปดู
ก็ไม่มีไม่มีร่องรอยการต่อสู้หรือที่เป็นพิรุธที่ว่าจะมี การใช้ความรุนแรงหรือเป็นการทะเลาะเบาะแว้งอะไรกัน ครับ เบื้องต้นนะคะญาติและผู้นำหมู่บ้านก็ไม่ได้ติดใจ
สาเหตุการเสียชีวิตอะไรก็เชื่อว่านี่แหละมันน่าจะเป็นอุบัติเหตุนะคะ
แต่เพื่อให้สิ้นสงสัยและเพื่อความถูกต้อง
ตำรวจสพว่านใหญ่ก็จำเป็นจะต้องส่งศพของผู้เสียชีวิต
ไปผ่าพิสูจน์อย่างละเอียดที่โรงพยาบาลในจังหวัดอุบลราชธานี
แล้วก็ไปดูร่องรอยบาดแผลที่ด้านหลังหลังคอนะคะ

หลังชนะสูตรเรียบร้อยญาติก็จะชาปนกิจที่ชาปนสถานของหมู่บ้าน
ก็จะไม่มีการนำร่างเข้าหมู่บ้านตามความเชื่อของคนในพื้นที่ค่ะ